แต่มาเรื่องแรกที่ต้องรู้สำหรับชาวกรุงเทพครับผู้ว่าราชการ
เพื่อเก็บค่าธรรมเนียมบำบัดน้ำเสียที่ชาวเมืองกรุงใช้น้ำประปากันวันละ
ล้านลูกบาศก์เมตรใช้เสร็จก็เป็นน้ำเสียบางส่วนเนี่ยเอกชนบำบัดเองคุณผู้ชม แต่อีกส่วนส่งไปบำบัดรวมที่โรงบำบัดน้ำเสียของกทมทั้งแปดแห่ง
แล้วที่ผ่านมากทมไม่ได้จัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียแต่มีค่าใช้จ่ายดำเนินการถึงปีละแปดร้อยล้านบาท
ขีดความสามารถในการบำบัดบำบัดได้วันละหนึ่งล้านสองแสนลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละสามสิบเจ็ดจึงจะมีการเก็บค่าบำบัดน้ำเสียจากโรงแรมผู้ประกอบการรายใหญ่และหน่วยงานรัฐก่อน
ส่วนประชาชนทั่วไปอย่างเรายังไม่อยู่ในแผนการจัดเก็บค่าบำบัดน้ำเสียนะครับ
ส่วนอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรือว่า แซด วัน ของสนามบินสุวรรณภูมิก็พร้อมจะเปิดใช้อย่างไม่เป็นทางการหรือ Soft Opening ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ครับ
หลังจากผ่านการทดลองปฏิบัติการร่วมกับสายการบิน
ผู้ประกอบการให้บริการภาคพื้นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้ง สาม ครั้ง
พร้อมจะเปิดบริการรองรับผู้โดยสาร เป็นการเพิ่มขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารให้ได้ หกสิบ ล้านคนต่อปี
จากนั้นจะพิจารณาสายการบินอื่นให้เข้าใช้บริการเพิ่มเติม
หลังจากนั้นจะมีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน
คำแนะนำในการปฏิบัติตนสำหรับประชาชน
มีแผนที่สถานบริการสาธารณสุขและข้อมูลเกี่ยวกับฝุ่นและสุขภาพ
ให้ประชาชนได้ป้องกันตนเองในเบื้องต้นครับ
สามารถจะวางแผนกิจกรรมประจำวันได้